ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นที่ปราจีนบุรี
ผู้ชายคนนี้ชื่อสมพรอายุสี่สิบสี่ปีเขาอยู่ที่หมู่เก้าตำบลนนทรีย์อำเภอกบินบุรี
นี่ฮะคุณวิมลวันไปคุยด้วย ผู้ชายคนนี้เลยนะคะ
ชาวบ้านโอ้โหบอกล่ำลือเหลือเกินเนี่ยถูกผีบังตากว่าจะหากันเจอ
เขามีอาชีพขึ้นต้นตานเก็บลูกตาลนะฮะวันเกิดเหตุก็คือช่วงเช้าเมื่อวานนี้
เขาก็แบกพระองค์พระองค์ก็คือบันไดจะขึ้นต้นตาลมันสูงต้องมีบันไดสูงแบกไปด้วย
เป็นลักษณะไม้แบบนี้นะฮะก็เอาไปวางเอาไว้ตอนเจ็ดโมงเช้าจะไปขึ้นตาน
แล้วหายไปทั้งวัน ชาวบงชาวบ้านหาตามหากันใหญ่แถวนั้นมีสระน้ำด้วยจะจมน้ำตายหรือเปล่า
หากันตั้งนานจนนู่นอะสี่ห้าโมงเย็นอะอยู่ดีเอ้า เดินโผล่มาซะอย่างนั้นอะ เจอ
หากันอยู่เก้าชั่วโมงกว่าจะเจอ ไปไหนอะ
เขาบอกเนี่ยผมก็นั่งอยู่ตรงต้นตานนี่แหละ ผมก็แค่ว่านั่งหลุดหยุดรอฝนฝนมันตกอะไรอย่างเงี้ย
นี่เห็นชาวบ้านบอกหาตั้งเก้าชั่วโมงผมยังงงอยู่เลย

ก่อนที่จะหายไปเนี่ยเขาบอกพอเขาเอาพระองค์เนี่ยบันไดขึ้นตานเนี่ยมาวางใต้ต้นตาน
เดี๋ยวจะต้องขึ้นตานต่อเดี๋ยวจะมีน้าเขยมาช่วยเนี่ยนะ
เขาเห็นผู้ชายคนหนึ่งถือมีดเดินผ่านมาถามจะไปไหนทำอะไร
บอกอ๋อจะมาขึ้นตานครับ แล้วก็นั่งรอน้าเขยอยู่ฝนตกมา
เขาก็วิ่งไปหลบแถวท่อแถวนั้นมีท่อระบายน้ำอะไรอยู่นั่งอยู่แถวนั้นแหละเพื่อหลบฝน

ก็ถ้าคุณไปหลบอยู่ตรงนี้คนก็หาไม่เจอไหมอะ

เป็นไม่ได้นะ อะ อะเดี๋ยวฟังแกก่อน

ไม่รู้ว่าเขาหาเรา อืม
ลูกก็ออกมาแล้วไม่รู้เกิดก็บอกเขาหลบ
หลบอยู่ที่นั่นแหละ หลบอยู่ต้นตาล
เอาแล้วทำไมชาวบ้านเขาเอาไปลือกันว่าเออผีบังตาเรา
ไม่รู้เหมือนกันผมไปทุกวันนะแถวนั้นแหละ
ไปขึ้นตานด้วยมีตานก็ไปไม่มีตานก็ไม่ไป
อืม แต่วันนั้นฝนมันตก เออฝนตกเมื่อวาน
ลุงถามจริงลุงไม่ได้แอบไปไหนตรงไหนมาใช่ไหมอยู่ตรงนั้นน่ะนะ
ไม่ได้ไป นี่ฮะ
แกก็ยืนยันไม่ได้ยินเสียงใครเรียกด้วยไม่เห็นใครเดินตามด้วย
ตัวเนี่ยต้องไปหาปู่พรามอุดมนะฮะอายุหกสิบเจ็ดปีเป็นปู่พรามในหมู่บ้าน
ปู่พรามเขาบอกเขาก็ดูให้พอญาติมาบอกเนี่ยญาตินายสมพรบอกแบบนี้แบบนี้เนี่ย
ก็ลักษณะเหมือนกับมีเจ้าท่งเจ้าที่เนี่ยมาบอกว่านายสมพรเนี่ยนั่งอยู่ตรงตานคู่นั่นแหละ
ไม่ได้ไปไหนหรอกไปลองหาดูอีกทีนึงแล้วก็เจอจริงๆฮะ คือเขาจะ เขาจะถามว่าลูกอยู่ไหนหลานอยู่ไหน เขาบอกก่อนก่อนที่เขาบอกว่าเขาอยู่ตรงนั้นก็เลยบอกว่าจากบอก
บ้านออกไปประมาณเกือบครึ่งกิโล แล้วจะมีต้นตาลสองเออต่อสองต้นแล้วข้างข้างคลองนะ แล้วเขาจะแบกไม้ยาวๆอะไรไปท่อนหนึ่งนะ แล้วก็ทักตามที่เบื้องบนครับท่านท่านบอกมา เหมือนกับก็นิมิตให้เห็นเฉยๆแต่เราไม่ได้รู้ว่าเอ้ยไม่ใช่ว่าปู่เห็น
เห็นคนนั้นอยู่ตรงนั้นเห็นคนนี้อยู่ตรงนี้ไม่ใช่
คือชาวบ้านเขาช่วยกันตามหาเขากลัวจะไปจมน้ำที่สระน้ำเสียชีวิตอย่างนี้ไง
พอปู่พรามบอกเอาตรงต้นตานแถวนั้นนั่นแหละย้อนมาดูอีกรอบเอาเจอ

เชื่อว่าผีบังตาหรือเปล่าแต่ต้นตานเนี่ยฮะที่เขาเอาพระองค์
ขึ้นไปเก็บตานไปพาดเอาไว้เนี่ยคือจุดที่ไปเจอตัวเขาแล้วเขาหายไป
เนี่ยห่างไปสักประมาณเจ็ดร้อยเมตรจากต้นตาน อ๋อไม่ได้อยู่ตรงต้นตาน
ใช่ห่างออกไปอีกก็ที่เห็นว่าเขาไปหลบอยู่ใต้ท่อระบายน้ำ
อยู่ตรงท่อส่งน้ำค่ะในทุ่งนาแล้วนี่ลักษณะแบบนี้นะฮะ
อ่ามันก็หายากนะ อืม ก็เหมือนที่คุณรัชพรบอกอะ
คือฝนตกด้วย เดินไปเดินมามุ่งไปทางสระน้ำใหญ่ ค่ะ อืม
หรือไปจุดอื่นไม่ได้ดูตรงท่อส่งน้ำนี้หรือเปล่า
หรือพี่สมพรแกช่วงนั้นฝนตกเสียงฝน กล่อม

เขาบอกว่าเนี่ยเขาก็ทำพิธีจุดทุ่งจุดทูป

นี่วันนี้เราให้พี่สมพรเขาพาไปดูที่เกิดเหตุอีกรอบนะฮะ

ข่าวไหนบู้อีกถึงจะเจอ นะ

ตอนวินาทีที่เจอเห็นว่าแบบมีคนตะโกนเรียก

ก็ใช่มั้งเพราะว่าช่วงบ่ายมาอีกป้าไม่ได้ไปอีก
แต่เห็นพอพูดว่าก็ไปหากันว่าจะไปตามหากันนั่นแหละ
ว่าไปดูมอว่า มีอะไร แบบว่าเหมือนคนบังตาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไปจุดทูปบอกว่าให้เปิดตาอะไรให้หน่อยอะไรอย่างนี้
ถ้าเปิดทางให้หน่อยแล้วก็พอช่วงบ่ายมา
เจ้าของตานั้นเขาก็มาอีกเนอะมาอีกที่นี่ก็ว่าเจอแล้ว
เห็นหาเบิ่งเบิดล่ะ จุดธูปเบิ่งแน่ยายที่ของเจ้าว่าสั่นก็ลองจุดเบิ่งเนาะ ก็เลยอันก็บ่ได้เว้าอิหยังหลวงหลายดอกก็ว่าก็คนหายจังสั่นจังซี่ เออก็ให้พ่อซะคันแม่นนั่งอยู่ไสก็ให้ออกมาซะ นี่ฮะคุณวิมลวรรณเลยบอกพี่สมพรไหนนั่งอยู่ตรง

แกก็บอกผมก็ไม่ได้ยินเสียงใครเรียกนะ

เอาเป็นว่าใดก็ตามตอนนี้เจอแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ
ที่ก็ไม่ได้ประสบอันตรายอุบัติเหตุอะไรนะ
คือถ้าเป็นหลักวิทยาศาสตร์ก็จังหวะไม่คิดว่าจะอยู่ตรงนั้นอะ
ใช่ไหม เดินไปเดินมาไม่รู้พี่แกเสียงฝงเสียงฝน มองไม่เห็นอะ